มีนักท่องเที่ยวอยู่ดีก็ส่งดินไปคืนที่พนมรุ้ง
เป็นดินนะคะนี่ก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเจ้าหน้าที่คนนี้เอ่อ
นักท่องเที่ยวคนนี้ไปเที่ยวแล้วหยิบดินติดมือกลับบ้าน
แล้วไปเจอดีเจออาถรรพ์อะไรหรือเปล่า
ก็ทำไมถึงขั้นต้องส่งเอาดินใส่ซองส่งคืนอะ

ดินเลยนะนะใช่ปกติเราเคยได้ยินข่าวพวกหินใช่ไหม
ใช่ค่ะ นี่คือเป็นดินเนี่ยใส่ใส่กระปุกมาแบบเนี้ย หรือว่าสิ่งของ โอ้นี่ฮะ
นี่ค่ะในเพจอุทยานแห่งชาติพนมรุ้งค่ะ
โพสต์ภาพกระปุกสีดำเมื่อสักครู่นะคะคุณผู้ชมค่ะ
มีดินของประสาทพนมรุ้งจังหวัดบุรีรำ

คือนักท่องเที่ยวส่งมาทางปรายศนีย์
ซองพัสดุไม่ระบุชื่อผู้ส่ง
มีข้อความเขียนหน้าซองเอาไว้ว่า
รบกวนฝากคืนดินที่ปราสาทหลังที่กำลังบูรณะด้วยค่ะ

ก็น่าจะเป็นผู้หญิงก็รู้แค่ว่าอาจจะเป็นผู้หญิง

หรือก็อาจจะเป็นผู้ชายแต่ตั้งใจให้รู้สึกว่าเป็นผู้หญิงไปซะ ใช่ไหม แต่บอกไปคืนที่ปราสาทหลังที่กำลัง ก็ได้ ใจเออ
ดินติดไม้ติดมือไปแล้วคุณเจอดีอะไรหรือเปล่า

นักโบราณคดีประสาทเขาพนมรุ้งนายกฤษณพงศ์ภูลสวัสดิ์
บอกว่าจากพัสดุนี้นะคะ
แสดงว่านักท่องเที่ยวน่าจะมาเที่ยวในช่วงเดือนมกราคมปีนี้แหละ
ช่วงนั้นอยู่ระหว่างการบูรณะ
ส่วนสาเหตุการส่งดินมาคืนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม
ที่ผ่านมาเคยมีคนส่งมาเหมือนกันนะ
จากคำบอกเล่าของเจ้าหน้าที่จากคำบอกเล่าของชาวบ้าน
ก็คนที่ส่งคืนมาก็จะเป็นดินเป็นหินเป็นอะไรแบบนี้
ส่วนใหญ่ที่เขาส่งคืนมาก็เพราะว่าพอหยิบติดมือไป
เขามักจะไปฝัน ครับ ไปฝันเรื่องราวต่างเกี่ยวกับเขาพนมรุ้ง
รู้สึกว่าไม่ได้แล้วต้องคืนแล้วแหละ
ก็เลยฝากเตือนนักท่องเที่ยวแบบนี้เลยก็แล้วกันนะคะ
ถ้าไปเที่ยวไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามนะคะ ไม่ควรนำสิ่งของใด ครับ
ติดมือตัวเองกลับออกไปนะคะทุกที่เลยนะคะ
โดยเฉพาะที่นี่ค่ะประสาทเขาพนมรุ้งนี่คือมรดกของคนไทยทุกคน
อยากให้ร่วมมือกันไปชมความสวยงามก็คือดื่มดำความสวยงาม
ไม่ต้องไปหยิบอะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านไปหรอก
แต่คนนี้ก็แปลกเหมือนกันหยิบดินกลับบ้านอย่างนี้เหรอ
หยิบดินกลับไปอย่างนี้ค่ะ
จดหมายนี้ก็คือส่งมาที่ อุทยานเลย
พอแกะดูด้านในก็คือมีแค่ กระปุกบรรจุดินแค่กล่องเดียวครับเท่านั้นครับ
ทางอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งเองก็เคยพบเหตุการณ์ลักษณะนี้เหมือนกัน
ก็คือมีนักท่องเที่ยว ส่งดินหรือว่าส่งอะไรบางอย่าง
ที่เขาอาจจะเก็บไปเป็นหินเป็นอะไรแบบนี้ครับกลับมาคืน
ก็สำหรับตามความเชื่อของผู้คนแถวนี้ก็เชื่อว่าพนมรุ้งก็เป็นดินแดนที่มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาก็อาจจะเขาก็ไม่ได้ระบุมานะครับว่าเขาเขาเชื่อเกี่ยวกับอะไรแต่เขาก็ส่งกลับมาคืนอะไรแบบนี้ครับ
บางทีเขาเก็บหินไปแล้วก็อาจจะฝันไม่ดีหรือว่าอาจจะไม่สบายอย่างนี้ครับ
เขาก็ส่งกลับมาอะไรแบบนี้ครับอันนี้เป็นกรณีที่ พี่เขาเคยเล่าให้ฟังนะครับ
เคยมีนักท่องเที่ยวที่เขาอาจจะเคยหยิบก้อนหินที่เป็นแบบก้อนกรวดก้อนอะไรแบบนี้ครับกลับบ้านครับผม
แล้วก็ส่งกลับมาคืนก็มีเช่นกันครับ
เห็นไหมคะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกก่อนหน้านี้เคยมีเป็นหินบ้างเป็นอะไรบ้างเป็นกรวดอย่างนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยนำดินไปวางไว้รอบประสาทเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เตือนว่าอย่าทำแบบนี้กันอีก นี่ฮะ
จะได้รักษาสถานที่โบราณให้ดำรงอยู่ต่อไปนะคะ นี่เอามาวางคืนให้แล้วนะฮะ
ใช่ค่ะตามที่ส่งไปเจ้าหน้าที่เขาก็ไปวางคืนไว้ให้เรียบร้อย
บุคคลท่านนั้นจะดูอยู่ จะได้สบายใจขึ้นนะ
คือถ้าคืนนี้เจออีกก็ไม่ใช่แล้วล่ะ
ก็ไม่รู้เขาเจออะไรหรือเปล่าเขาแค่แบบอยู่ดีคิดอยากจะคืนอะไรแบบนี้
ทีนี้ค่ะชาวบ้านอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรำค่ะนางสร้อยอายุแปดสิบสามแล้วนะคะ
ก็บอกว่าตอนที่เป็นสาวไปขายผลไม้ขายข้าวหลามที่ประสาทพนมรุ้ง
ชาวบ้านก็เชื่อในความศักดิ์สิทธิ์นะคะไม่มีใครกล้าที่จะลบหลู่เลย
เคยมีเรื่องเล่าว่ามีคนมาเที่ยวเอาหินกลับไปด้วยจะเอาหินไปขัดตัว
สุดท้ายก็เอามาคืนอะเพราะว่าไปเจอเรื่องลี้ลับแต่เขาก็ไม่รู้ว่าไปเจออะไรนะ
ชาวบ้านในพื้นที่เชื่อว่าประสาทเขาพนมรุ้งอะค่ะ
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีสิ่งลี้ลับที่หลายคนยังไม่รู้
เมื่อเข้าไปเนี่ยต้องสำรวมด้วยนะคะแล้วก็ไม่ควรจะลบหลู่ค่ะ
เอากลับไปบ้านแล้วหูอยู่ดีก็ป่วยก็เอามาคืนดีกว่า
นอกจากดินที่นักท่องเที่ยวส่งมาคืนที่ปราสาทพนมรุ้งแล้วอะนะคะ
ก็วันนี้มีชาวบ้านที่บุรีรำติดต่อเจ้าหน้าที่ของอุทยาน
ขอคืนสิวลึงเก่าแก่โบราณที่ครอบครองมาเป็นเวลานาน
แล้วครอบครัวเกิดอาเภษ หรือฮะ
คือที่หมู่บ้านดอนมันตำบลตาจงอำเภอละหารทรายจังหวัดบุรีรำค่ะ ครับ

คือชาวบ้านคนหนึ่งติดต่อมาที่เจ้าหน้าที่อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้ง
บอกขอคืนหน่อยสิวลึงขอคืนหน่อย
เป็นวัตถุโบราณเก่าแก่หายาก
เขาครอบครองมายี่สิบกว่าปีนะคะครอบครัวนี้
พอเจ้าที่รับแจ้งก็เดินทางไปที่บ้านค่ะบ้านของนายวิรัตเพชรไทยอายุหกสิบห้า
ศิวลึงเก่าแก่อยู่บนฐานที่ทำขึ้นมาจากหินโบราณเนี่ยค่ะ ครับ
ก็ตัวศิวลึงเนี่ยกว้างประมาณสักสิบเอ็ดเซนติเมตรสูงสี่สิบสี่เซนติเมตร
ทำขึ้นจากหินทรายขัด ก็อยู่บนฐานที่ทำจากหินทรายขนาดใหญ่อีกสี่ชิ้นนะคะ
เนี่ยค่ะลักษณะเป็นแบบนี้มีชิ้นส่วนหินโบราณอีกเจ็ดชิ้นด้วย
มีปฏิมากรรมรูปปั้นมีรูปปั้นสตรีเทพมีอยู่สามรูปนะคะ
เจ้าที่ก็บันทึกข้อตกลงแบบเป็นลายลักษณอักษรเลยค่ะคุณผู้ชม
ก่อนจะมีการส่งมอบครับชาวบ้านก็เตรียมขันห้าทำพิธีก่อนจะเคลื่อนย้ายตามความเชื่อด้วยนะคะ
มีลายลักษณอักษรตรงนี้เลยใช่ค่ะว่าโอเคส่งมอบให้กับเจ้าหน้าที่ประทับไปต่อ
เขาครอบครองมาตั้งยี่สิบกว่าปีนะ ระหว่างทำพิธีก่อนจะส่งมอบ
ทำไมฮะมีญาติของนายวิรัติชื่อนางตุ๋ยอายุห้าสิบสามนี่นี่
นี่เขามาร่วมเป็นสักขีพยานแล้วอยู่ดีดีมีอาการแบบนี้คือชักอ่า
แล้วก็พูดไม่รู้เรื่องเลย
ปวด นี่ปวดตรงนี้นะเจี๊ยบเอ้ยกูปวดนักนะ แล้วช่วยแม่ไอ้ เจี๊ยบ
โอ้ยโอ้ย นะ ช่วย ช่วยนะ ช่วย ช่วยช่วยนะ ให้หมอผ่าให้หมอผ่าให้หมอผ่าให้กูอีเจี๊ยบเจี๊ยบให้หมอผ่าให้กูอีเจี๊ยบเจี๊ยบให้หมอผ่าให้กูผ่าให้กูกูหายกูหาย

นี่เห็นไหมชักกระตุกเลย
เนี่ยค่ะก็เลยทุบขาตัวเองแบบนี้

เราก็เลยถามเจ้าของบ้านดูหน่อยก็แล้วกันนะคะ

เขาเล่าให้ฟังว่า ยี่สิบ ปีก่อน
เอารถไถไปไถที่ไร่อ้อยของตัวเองที่หมู่บ้านหนองมดแดง
จู่รถไถก็ถอยไปโดนแท่นปูนขนาดใหญ่
พอลงไปดูพบว่าเป็นแท่นปูนที่มีสิวลึงวางอยู่ตรงกลาง
ก็รีบกลับบ้านไปเรียกญาติให้มาช่วยขนกลับไปที่บ้าน
พอได้มาก็ยกขึ้นไปวางไว้บนชั้นสองของบ้าน

บูชาทำให้ชีวิตของคนในครอบครัวมั่งคั่ง
ค้าขายเนี่ยโอ้โหดีมากเลยหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง
ซื้อรถสิบล้อได้สองคันอะ
จากนั้นเขาก็รื้อบ้านหลังเก่าสร้างบ้านใหม่เป็นบ้านชั้นเดียว
แล้วก็ย้ายศิวลึงมาตั้งบูชาไว้ในบ้าน
แต่ปรากฏว่าพอย้ายสิวลึงมาอยู่ที่บ้านหลังใหม่
ด้วยความที่เป็นบ้านชั้นเดียวแล้ววางไว้กับพื้นนะคะ
คือพื้นราบโอ้โหครอบครัวเจอแต่เรื่องร้าย
สองปีก่อนลูกเขยคนเล็กเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุ
ประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้มตอนนี้โคม่าอยู่ไอซียู

เพื่อความสบายใจก็เลยตัดสินใจว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
ติดต่อเจ้าหน้าที่อุทยานประวัติศาสตร์เขาพนมรุ้ง
ขอส่งมอบสิวลึงให้เจ้าหน้าที่ดีกว่า
กลัวว่าครอบครองต่อไปอาจจะเจอเรื่องไม่ดีมากไปกว่านี้

ส่วนที่นางตุ๋ยมีอาการแปลกเมื่อสักครู่อะค่ะ

อาจจะเป็นจิตของลูกเขยที่อยู่ไอซียูหรือเปล่า
อ๋อเพราะว่าเขาพูดเรื่องมอเตอร์ไซค์อะไรของเขาอยู่ใช่ไหม
สิ่งร่างนางตุ๋ยเหมือนกับว่าจะมาบอกอะไรบางอย่าง
กับครอบครัวหรือเปล่าเพราะว่าเขาประสบอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ไงคะ และใช่อยู่ ไอ ซี ยู ปวดปวด ครับ มันชนรถมันไปไม่ได้
ดูอะไรพอพอพอไปดูเลยทีนี้เห็นอันนี้แหละเห็นโผล่นิดนึง เออเห็นตัวดำดำหน้าตัว ชื่อพลึงน่ะเห็นแล้วก็ เอาไอ้ เสียม
ใหญ่ๆเทวะ เลย เลยปิดไว้ ตอนกลางคืนไปเอา เอารถคีบ ไปใส่เอาเชือกมัดเนี่ย ดึงมาทีละ
กินคล่องน่ะมาไว้อยู่นี่นะไม่รู้เรื่องน่ะไม่รู้จะเอาไปไว้ไหน
แต่ว่าลุงวิรัติแกไม่ได้ไปเอามาจากอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งนะฮะ

ใช่แต่แกก็แค่รู้สึกว่ามันเป็นของเก่าแก่โบราณ
แล้วแกก็เพื่อความสบายใจก็ให้เจ้าหน้าที่เอาไปแบบ
เผื่อจะไปตรวจสอบดูว่าเก่าแก่ขนาดไหนอะไรแบบนี้
ไปอยู่ที่นั่นดีกว่าส่งมอบให้เลยดีกว่า
ส่วนนางตุ๋ยที่มีอาการแปลกคล้ายกับผีเข้าเมื่อสักครู่

บอกว่าอ๋อปกติเธอเป็นร่างทรงอยู่แล้วด้วยแหละ

แล้วก็เป็นคนจิตอ่อนด้วยแหละพอเข้าพิธีกรรมอะไรแบบนี้

เธอก็รู้ตัวนะแต่ควบคุมไม่ได้
ควบคุมร่างกายจิตใจช่วงเวลานั้นไม่ได้เลย

เรารู้สึกตัวรู้สึกตัวอยู่เตะต้องต้องไปตามตามที่เขาให้ไป
ก็ไม่รู้เป็นอะไรป้าก็ไม่รู้ไม่เข้าใจเหมือนกัน

บังคับร่างกายบังคับคำพูดคำจาไม่อยู่
ไม่ได้อันนี้เป็นของเขาเลยเราจะทำไม่ได้
รู้สึกรู้สึกตัวอยู่แต่เหมือนจะมันจะเขาให้พูดยังไงเราก็ต้อง
มันไม่ใช่ของเรานะเหมือนเขาไปของเขาแล้ว
ร่างหนึ่งเป็นของเราแต่อันหนึ่งไปของเขาเราจะห้ามมาอยู่
เพื่อนบ้านของนายวิรัติค่ะนางคายอายุหกสิบ
ก็เล่าเหตุการณ์ระทึกขวัญให้ฟังบอกว่าหลังจาก
นายวิรัติได้ครอบครองศิวลึงเนี่ยนะ
เมื่อหลายปีก่อนมีผู้ชายคนหนึ่งในหมู่บ้านตอนนั้นยังเป็นวัยรุ่น
ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านหน้าบ้านของนายวิรัติตอนดึก
ตอนนั้นยังเป็นบ้านไม้สองชั้นอยู่
เห็นคนแก่ ใส่ชุดผ้าขาวม้าพาดบ่า ยืนอยู่ริมหน้าต่าง ครับ

สงสัยเป็นวิญญาณบรรพบุรุษที่เคยครอบครองศิวลึงหรือเปล่า เจ้าของแกไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นแต่คนข้างนอกแล้วเขาเห็นอยู่ เขาเดินเห็นเป็นตัวตา ตาแก่ๆผมผมแบบ ร่างทรงสูงๆอย่างนี้นะผมนะแล้วก็เอาผ้าขาวม้า
ตรงโพอย่างนี้ใส่แบบนี้ลาย นี่อะไร ก็เลยคนเห็นก็ว่าคิดว่าแต่คนในบ้านนะ
พอตอนเช้าทำว่าเองไปยืนอะไรอยู่ตรงนู้น
ทีนี้ก็เสร็จสิ้นพิธีกรรมทำพิธีส่งมอบอะไรกันเรียบร้อย
เจ้าหน้าที่อุทยานประวัติศาสตร์เขาพนมรุ้ง
ทำการแยกชิ้นส่วนเคลื่อนย้ายไปที่อุทยานประวัติศาสตร์เขาพนมรุ้งนะคะ
คุณผู้ชมคะมันเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างจะน่าสนใจนะคะ
นายวิรัติเจ้าของศิวลึงที่บอกว่าไปเจอเมื่อยี่สิบกว่าปีก่อน

ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบว่าศิวลึงนี้มีอายุเก่าแก่ขนาดไหน
นายพนุวัฒน์เอื้อสามานหัวหน้าอุทยานประวัติศาสตร์เขาพนมรุ้งบอกว่า
จากการตรวจสอบแค่เบื้องต้นนะคะ
ศิวลึงแท่นนี้มีลักษณะรูปแบบไปในทางวัฒนธรรมของโบราณ
อายุไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ปี
อายุไม่ต่ำกว่าหนึ่งพันปี

แล้วพอตรวจสอบเจ้าหน้าที่บอกว่าอันนี้คือตรวจสอบเบื้องต้นนะ

หลังจากนี้ก็จะส่งมอบไปที่อุทยานประวัติศาสตร์พิมายนะคะ
เป็นประโยชน์ในเชิงการศึกษาต่อไป
ถ้าชาวบ้านเจอวัตถุโบราณหรือมีวัตถุโบราณไว้ในครอบครอง

จะได้เข้าสู่กระบวนการเก็บรักษาอย่างถูกต้อง

เพราะก็เป็นลักษณะที่ว่าเขาถือว่าเป็นสมบัติของชาติ
เพื่อการศึกษาเพื่อคนรุ่นหลังรุ่นต่อไป
ก็ขอบคุณคุณวิรัติที่คืนเจ้าหน้าที่นะคะ

คือบางท่านเจอก็อาจจะอยากจะเก็บไว้กราบไหว้บูชา
ใช่เพราะบางคนก็ไม่รู้ว่าความเก่าแก่อะไรยังไง

เอาไปให้คนไทยเราได้ชื่นชมกราบไหว้บูชากันทั้งประเทศดีกว่า
ใช่ค่ะเพื่อการศึกษาด้วยนะคะ